จะพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการผลิตน้ำมันกฤษณา

ว่าต้องมีความอดทนมากน้อยขนาดไหน

นี่คือหนึ่งในรูปแบบการกระตุ้นไม้กฤษณา
ของบริษัททรีดอมในจังหวัดตราด

ของการผลิตน้ำมันกฤษณาในประเทศไทย
โดยใช้วิธีการเจาะรูตามเนื้อไม้เกือบทั่วทั้งลำต้น
ก่อนจะนำสารสกัดใส่เข้าไป
เพื่อกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาหลังสารเรซิน

คือกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่ไม้เริ่มโตแล้วนะฮะเริ่ม
เริ่มได้ที่ที่เราจะเตรียมเข้าไปกระตุ้นสารแล้วนะ
โดยการใช้วิธีเอาสว่านเจาะเข้าไป
เป็นวนๆไปบนต้นไม้ทั้งหมดนะฮะ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะนำสารกระตุ้นที่เรามีอยู่เนี่ย

เข้าไปในในในรูที่เรากระตุ้นตัวเนี้ยที่เรา
ที่เราเจาะสว่านเนี่ยอัดเข้าไปทุกๆทุกๆรูเลยนะฮะ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งปี

ก็จะเป็นเนื้อไม้สีดำที่เขามีกำลังกำลังเฉาะอยู่ตรงนี้นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้พอหลังจากที่เราดูหนึ่งปี
เราก็ต้องดูว่าความดำได้ที่ไหม
ถ้าเกิดยังไม่ได้ที่เนี่ยเราก็ต้องกระตุ้นเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
กว่าจะสกัดน้ำมันกฤษณาออกมาได้นั้น
ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน
ไม่ว่าจะเป็นการเจาะใส่สารกระตุ้นต้นกฤษณา

หรือการเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของเนื้อไม้
ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีหลังรับการกระตุ้น
ทำให้ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยเป็นอย่างมาก
เดิมทีเนี่ยบริษัทเองเริ่มต้นจากจากการที่ไปกว้านซื้อไม้
จากเกษตรกรทางแถบจังหวัดตราดตรงนี้นะฮะ
ซึ่งเกษตรกรเหล่านี้เขาได้ปลูกกฤษณาขึ้นมาแล้ว

แล้วก็วิธีการเทคนิคในการกระตุ้นสาร
ก็ไม่มีการกระตุ้นที่สารที่ดีพอ
ซึ่งก็จะมีหลายไซส์มากนะ ตั้งแต่ไซส์ไซส์เล็ก
แต่เราก็จะไซส์ประมาณที่ สี่ ปีไปแล้ว สามถึงสี่ ปีนะ

เราต้องใช้เส้นรอบวง สี่สิบ ซม.
เมื่อได้ไม้กฤษณาที่ผ่านการกระตุ้น

แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกเนื้อไม้ในโรงงานด้วยกำลังคน
โดยเริ่มจากการตัดไม้ให้เป็นชิ้นเล็ก
แล้วต่อด้วยการเลาะเปลือกไม้ออก
เก็บไว้เพียงเนื้อไม้ที่มีลักษณะเป็นสีเข้มเท่านั้น
เพราะส่วนนี้จะมีน้ำมันอยู่เป็นจำนวนมาก
จากนั้นจะนำเนื้อไม้ไปตากแดดและบดละเอียด
เพื่อเข้าสู่กระบวนการหมักและต้มกลั่นต่อไป

เพื่อที่จะสับเอาเฉพาะตัวเนื้อน้ำมันนะที่มีอยู่ในเนื้อไม้

ทำการทำให้ไอตัวชิ้นไม้เนี่ยมันแห้ง

ก็เอามาทำการหมัก
หมักหมักตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือหนึ่งเดือน

น้ำมันกฤษณาที่ผ่านกระบวนการต้มกลั่นแล้ว
ส่วนใหญ่จะถูกส่งขายให้กับลูกค้า

ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
รวมถึงการนำไปใช้เป็นหัวเชื้อผลิตน้ำหอม

ให้การยอมรับเป็นอย่างมาก
หลังจากนำไม้กฤษณาเข้าขบวนการต้มกันกว่า เก้า วัน

ก่อนส่งขายทำเงินได้อย่างมหาศาล
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน